ไปดูเรื่องที่จอดรถหน่อยนะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับของแฟลต์แห่งหนึ่งแถวพญาไทย

คนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าปัญหามาจากเรื่องการแย่งที่จอดรถ
นี่ฮะจะเห็นว่ายืนอยู่หลายคนนะครับผู้เสียหายคนเดียวนะครับ
ก็ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบ

คือตามเวลาในกล้องวงจรปิดที่ผู้ชายคนนี้ที่ลงไปกองกับพื้นถูกทำร้ายเนี่ย

สบักสบอม นะแต่ก็ถูกจับขึ้นมาแล้วก็ถูกทำร้ายอีกนะครับ

ผู้ที่เอาคลิปมาแชร์ในโซเชียลเนี่ยนะครับ
บอกว่าเป็นผู้ชายรูปร่างทวม หัวสั้นเกลียน
แล้วก็เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงอีกคนนึงนะครับ
ก่อนจะไปต่อยเขาแล้วก็ทั้งเตะทั้งกระทืบทำร้ายเนี่ย
ปากเสียงกันอยู่พักหนึ่งก่อนนะครับกับผู้ชายที่เป็นผู้เสียหาย
เหมือนกับว่าตกลงอะไรกันไม่ได้
แล้วคนที่เป็นผู้ชายรูปร่างทวมผมสั้นเกลียนเนี่ยก็ชกเข้าใส่เลย
พอชกเข้าใส่แล้วผู้ชายคนนี้ล้มลงนอนกองกับพื้นก็ยังถูกรุมทำร้ายอีกนะครับ
เตะต่อยซ้ำแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
พยายามจะลุกขึ้นมาก็ถูกไปรุมด่ารุมต่อว่าแล้วก็ทำร้ายซ้ำอีก
ในคลิปนี้นะครับที่มีผู้เอามาแชร์ไว้เนี่ย
เขาก็เขียนข้อความระบุมาด้วย ลักษณะเหมือนกับแนบจดหมายนะครับ
บอกว่าขอส่งไปถึงสำนักข่าวตาสวรรค์นะนี่ฮะ
แล้วก็ระบุว่าตัวเองเนี่ยก็คือคนที่ถูกรุมทำร้ายในคลิป

โดยหนึ่งในคนที่รุมทำร้ายเขาเป็นทหารยศพันโท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณลานจอดรถแฟลต์สวัสดิการพญาไทย
ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอพญาไทแล้วนะครับ
ก็ขอให้ช่วยกันหน่อยเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากคู่กรณีเป็นถึงนายทหาร
ว่ากันว่าอาจจะเป็นเรื่องของการแย่งที่จอดรถ

เรื่องนี้นะฮะก็ต้องตรวจสอบกันต่อ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคนที่ทำร้ายเขา